ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนบันเทิงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เชื่อมั่นว่าจะทำได้อย่างสำเร็จ

แล้วก็มีดาราหลายคนออกมาแชร์ประสบการณ์
เกี่ยวกับการเข้าไปเที่ยวในถ้ำในประเทศไทย
แล้วก็บอกด้วยว่านะครับให้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์เตือนใจหลายคน
ว่านะครับเราไม่ควรที่จะประมาทกับธรรมชาติ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานครับ
ศิลปินดาราที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักท่องเที่ยวทางธรรมชาติตัวยง
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงประสบการณ์การเที่ยวถ้ำของตนเอง
ว่าในความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
แต่นั่นก็ตั้งอยู่บนอันตรายด้วยเช่นกัน
และเมื่อเห็นข่าวน้องเยาวชนและโค้ดทั้ง สิบสาม ชีวิต
ต้องติดอยู่ภายในถ้ำหลวงนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ก็ยิ่งตกใจ
แต่ยังมีความหวังเสมอว่าทุกคนจะกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย

ผมก็ติดตามข่าวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ก็ หลายความเห็นหลายคนหลายคำพูดมากเลยนะครับ
ก็จริงแล้วเราสุดท้ายเราก็อยากให้น้องทั้งสิบสามคน
ได้กลับออกมาทั้งทีมแล้วก็ได้ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน
มาเจอกันได้มาเล่าสู่กันฟังว่าการไปที่นั่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็อยากจะจริงอยากเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นในถ้ำมันก็ลำบากอะเนาะทั้งมืด
ถ้าสมมุติว่าแบตไฟฉายหมดไม่มีอาหารเนี่ยเรา
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ
ผมก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้น้องแล้วกันครับ
ว่าแบบเออสู้นะ อีกนิดนะ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังพยายาม
ใช่พยายามส่งทีมส่งอะไรเข้าไป

เราเคยไปแค่ที่ลำปางกับเชียงใหม่

แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้ว่ามันสวย
ถ้ามันไม่ได้มีน้ำท่วมอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ครับ
นิวชัยพลภูพาร์ทบอกเล่าถึงความชื่นชอบส่วนตัว
ที่มักหาโอกาสเที่ยวถ้ำในเมืองไทย
ที่จะพบความสวยงามแตกต่างกัน
และยังมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

เรื่องการคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
เพราะบางครั้งธรรมชาติก็ยากเกินจะคาดเดา
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้
เราอาจจะพยากรได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนึง
แต่ว่าการคาดเดาให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดพูดในแง่ในแง่อื่นเราไม่ได้เราไม่ได้วาดหรือเจาะจงในในแง่นี้หรืออะไร
แต่พูดถึงโดยรวมภาพรวมทั่วไป
ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินทางไปไหนหรืออะไรเราควรจะศึกษาให้มากที่สุด
เราจะเตรียมตัวยังไงหรือรับมือยังไง
ผมก็เชื่อว่าน้องก็ได้เตรียมตัวกันไปแล้วในระดับหนึ่ง

แต่ว่าดันเป็นช่วงที่ช่วงนี้ที่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วใน สองสาม วันนี้ฝนก็ตกทุกวันอีก

ต้องเผชิญกับข้อจำกัดมากมาย
แต่ทุกคนเชื่อว่าคนไทยทุกคนจะได้ฟังข่าวดีในเร็ววันนี้
รวมถึงพระเอกหนุ่มณเดชนคุกิมิยะ
นอกจากจะส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจทุกคนแล้ว
ยังฝากถึงพี่น้องคนไทยให้ติดตามข่าวสารอย่างมีสติ
และไม่สร้างภาระเพิ่มให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์
ถ้าใครมีโอกาสมีจังหวะเราทำเพื่อน้องได้
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องผิด

แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับ สถานที่สถานที่นั้น

หรือว่าจะเป็นไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ต่างนะครับ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมในการแชร์ด้วยนิดนึงนะครับผม
แต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ รัชนีคำนึงควรข่าวเทรัฐทีวี
นี่ก็เป็นประสบการณ์จากศิลปินดารานะครับที่เคย เข้าไปท่องเที่ยวภายในถ้ำแล้วก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจบอกว่าต้องเวลาจะไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติอย่างนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ค่ะ